ในวันนี้นะครับยังคงเป็นวันหยุดของประชาชนนะครับ
ทางด้านของสำนักพระราชวังก็เปิดให้ประสบกรณิกร
สามารถขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชได้

ขณะที่กลุ่มของประสบกรณิกรกลุ่มแรกที่ได้ขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ต่างรู้สึกปราบปลื้มใจและจะเก็บไว้ในความทรงจำตลอดชีวิต
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงครับ
ประชาชนทั้งจากต่างจังหวัดและก็กรุงเทพมหานครก็ยังคงใช้เวลาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เดินทางเพื่อมารอเข้าแถวกราบพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างเนืองแน่นเต็ม

ประชาชนยังใช้เวลาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เดินทางมากราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้ากันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้ามืดค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ได้เปิดให้ประชาชนขึ้นไปกราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
ในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกา
อย่างกลุ่มผู้สูงอายุอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เดินทางมาเป็นกลุ่มใหญ่หนึ่งร้อยสิบคนด้วยรถไฟและเป็นกลุ่มแรก
ที่ได้ขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า
พ่อหลวงของแผ่นดินไม่ได้จากพวกเขาไปไหน
แต่จะยังอยู่ในใจของคนไทยทุกคนตลอดไปค่ะ
ใจค่ะ สบายใจที่สุดเลยที่มา ค่ะ ใจมันหายเหมือนกันเลย ที่พ่อจากไปแต่ว่า อดทนที่มาพาญาติญาติ ผู้สูงอายุที่เขาไม่สามารถมาคนเดียวได้นะพี่ก็เลยจัด ทีมมา จะเก็บไว้จน ชั่วลูกชั่วหลาน กว่าชีวิต
จะทำดีเพื่อพ่อเดินตามรอยเท้าของของพ่อ
ใจจ้าเสียใจ ตั้งแต่วันจากพวกเราไปจ้า
ตอนนี้ก็ยังเสียใจ จนบางครั้งก็รู้สึกว่าน้ำตามันไหลออกมา

บ้านจากแปดอำเภอของจังหวัดประจวบคิริขันธ์กว่าสี่ร้อยคนค่ะ
ที่เดินทางมาถึงท้องสนามหลวงตั้งแต่เวลาสามนาฬิกา
เพื่อรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งหนึ่งในสมาชิกคืออดีตตำรวจตะเวนชายแดนวัยเจ็ดสิบสามปีคนนี้
กล่าวว่าตลอดชีวิตของเขาไม่ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ
ตำรวจตะเวนชายแดนหรือลูกเสือชาวบ้าน
เขามักจะตั้งจิตระลึกถึงพระองค์ท่านเสมอมาค่ะ
พระองค์ท่านให้ความกรุณาต่อตำรวจตระเวนชายแดนอย่างหาที่สุดมิได้
ถ้าเราเหนื่อยเราจะเอาพระองค์เป็นกำลังใจ
และทำให้เราสามารถเดินไปได้อย่างเข้มแข็ง
บางครั้งเราต้องลาดตะเวนใช้เวลาหลายวันในการลาดตะเวน
ซึ่งอันตรายเมื่อก่อนนี้ตอนที่อยู่กุยบุรีก็
ระยะนั้นก็อันตรายนะปีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกเนี่ย
แต่เราก็เอาพระองค์ท่านเป็นกำลังใจ
เพราะเราพระองค์ท่านทรงทำงานมามาก
เหนื่อยมามากกว่าเราเพราะฉะนั้นเราทำแค่นี้
คือพระองค์ท่านคงไม่หนักหนาสากันสำหรับเรา

รวมไปถึงลูกเสือชาวบ้านผู้นับถือศาสนาอิสลาม
ที่ตั้งใจเดินทางมาต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ที่ทรงธรรมนุบำรุงศาสนาทุกศาสนาอย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่ประเทศไทยที่เดียว ไปทั่วโลก คำสอนของท่าน นะครับอ่าอย่างเช่นว่าคำสอนนั้นให้รู้รักสามัคคี อ่าให้อยู่ในพอเพียง นะครับและที่นี่พวกเราเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือเป็นนับถือศาสนาอิสลามแต่ ท่านพ่อหลวงเนี่ยไปประทับไม่ว่านาราธิวาสก็สร้างมัสยิดให้ไว้
ไม่ว่านครศรีธรรมราช ไม่ว่าเพชรบุรี

ท่านหลวงก็เท่าที่ผมอาจจะทัน
อาจจะเท่าที่ผมทันครับนะครับ
เลยเห็นว่าประทับใจมากอะนะ
แต่รู้สึกก็คือ เหมือน
มันมันพ่อที่ ไม่ใช่ให้กำเนิดก็

ด้านบรรยากาศโดยรอบท้องสนามหลวง
ยังเต็มไปด้วยประชาชนที่มารอต่อแถว
เพื่อขึ้นไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงราชการที่เก้ากันอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าวันนี้จะยังคงมีพิธีพระราชทานปริญญาบัติ
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ตามค่ะ
โดยญาติบัณฑิตหลายคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดค่ะ
ก็ได้ใช้เวลาครั้งนี้เข้ามาต่อแถว
เพื่อเข้ากราบพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าด้วยเช่นกันค่ะ
ประชาชนหลายคนก็บอกว่าสภาพอากาศวันนี้
ตั้งแต่ช่วงเช้าอากาศค่อนข้างดีค่ะ
แล้วก็ภาวนาให้ช่วงบ่ายวันนี้นะคะไม่มีฝนตก
แล้วก็จะทำให้ประชาชนทุกคนเดินทางมาพื้นที่ท้องสนามหลวงได้สะดวกขึ้นค่ะสิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ